เอาละค่ะพี่บอลของพี่บอลนี่คืออะไรคะ
เจลหอมปรับอากาศกลิ่นโรแมนติก

ราคาไม่แพงฮะ ราคาถูกมากฮะ

อันนี้เป็นสบู่อาบน้ำกลิ่นกุหลาบราคาถูกที่สุด

นี่เป็นลิป กลิ่นกุหลาบ เจ็ดกรัมราคาไม่แพงอ๋อโรซี่เทอรา ปี
อันนิดเดียวเห็นไหมเอ๊ะจุกรูจุกรู

ของผมก็ถูกสุดแล้วผมก็บอกของผมไม่ นี่ใจเย็นค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ กุหลาบครับ เอาล่ะคุณเตยคุณไมดี้

คำถามข้อแรกมูลค่า สองพัน บาทค่ะ
ผลิตภัณฑ์จากกลิ่นกุหลาบทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

เคยซื้อ ใช่ค่ะแต่มันจะมีหนึ่งแถมหนึ่ง

มันขนาดเล็ก อะ ใช่ แต่ว่ามันแพงอยู่นะ

แต่อันเนี้ยหนูไม่เคยซื้อแต่อันเนี้ยมันน่าจะแพงกว่าอันนี้ แต่อันเนี้ยมันแพงสุด
อันนี้ก็ผ่านตานะวัสลีนอะ อันนี้ประมาณ เท่าไหร่ แกคิดว่า แต่แพง สุดเพราะ ร้อยเก้าเก้าปะไม่รู้อุ้ย
แพงไป อืมจริงประมาณนี้ อะ
หนูขอเลือกหนูมั่นใจ ฉันก็ว่าอันนี้แหละ
แกคิดว่านี้ใช่ไหม เดี๋ยว อ่า งั้นเชื่อเขาเลยไหม
วัสลีนลิปสติกเทอราพีโรซี่เจ็ดกรัม
กลิ่นกุหลาบที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

บาทหรือเก้าเก้าเนี่ยแหละเชื่อหนูไหมพฤกษา นกแก้วครีมอาบน้ำกลิ่นกุหลาบห้าร้อยมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ แก้ว เอาสิ

นี่คือคำถามเปิดประเดิมที่หอมฟุ้งของคุณเตยและคุณไมดี้
เปิด ค่อยๆเปิด หนูจะซุ่มรอบแรกไม่ได้หนูจะซุ่มรอบแรกไม่ได้นะพี่แม่
เก่งมากไม่ตุ๊บจ้ะไมดี้จ๋าเตยจ๋า
ครีมอาบน้ำพฤกษานกแก้วเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ข้อหน้าค่ะเงินสะสมเพิ่มขึ้นค่ะเป็น
แต่คำถามของเราก็เหมือนเดิมค่ะ
คำถามข้อต่อไปถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
คำถามข้อที่สองก็ต้องหอมเหมือนกัน

นี่คือเยลลี่นะฮะเจลาตินโยโย่แปดสิบกรัมนะฮะ

บอกได้เลยว่าข้อนี้คุณได้ไปต่อถ้าคุณทายของผม

ของน้าดีโดรสองุ่น

ขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรครับผม

คุณคะนี่คือคำถามข้อที่สองของคุณค่ะ

ถามเลยค่ะผลิตภัณฑ์ที่ทำจากองุ่น

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ครับผม โอเล่ โอเล่ อะเอาแพ้

แต่อันเนี้ยด้วยความเป็นอัดลมมันน่าจะ แพง แต่อันเนี้ยด้วยความเป็นน้ำหวานเฉยๆเป็นน้ำเฉยๆใช่ไหมคะ แพง

ถ้วย อ่า Take เป็นพี่รหัสอะค่ะ Take คือซื้อขนมไป Take ยังไง take ยังไง

คุณคะผลิตภัณฑ์จากองุ่นทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด

ก่อนเตย ใจ ใจเตยก็อันนี้ไม ดี้ อัน นี้ค่ะ ใช่ อันนี้
ความเห็นตรงกันแล้วนี่ไม่มีอะไรต้องขัดแย้ง
เลือกแล้ว ว้าวชอบในความรอบคอบค่ะ เลือกเลย
ที่คุณเตยและคุณไมดี้ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

รักเลยอะและเอ็กซ์จะเฉลยอันที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ
เยลลี่เจลาตินโยโย่แปดสิบกรัมกลิ่นองุ่นราคาอยู่ที่
แพงกว่า ยี่สิบ อุ้ยแก

คุณเตยคุณไมดี้นี่คือคำถามข้อที่สองของคุณ
ดีโดน้ำผลไม้กลิ่นองุ่นเป็นไปได้ไหมคะคุณผู้ชมว่าจะ

ถูกกว่า นี่คือสินค้าที่คุณเลือกค่ะและราคาอยู่
อย่าตุ๊บนะอย่าให้หนูตุ๊บนะหนูยังไม่อยากไป

และออกมาเป็น และ สิบแปด บาทจริง ๆ ค่ะ ดีโด้น้ำผลไม้ สิบแปด
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

สี่พัน บาท โอ้ ย ชอบจังเลยอะ หนูตื่นเต้น มากเลยอะ
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาท
คำถามเหมือนเดิมเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มาค่ะนี่คือผงปรุงรสฟ้าไทย
ขนาดหนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมเท่ากัน
อันแรกผงทำน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปน้ำซุกี้ค่ะ
ส่วนอันที่สองค่ะเป็นผงปรุงรสรสเห็ดหอมเจ
อันที่สามนี้ค่ะเป็นผงปรุงรสรสหมู

ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสจากฝาไทย

ตอนแรกหนูคิดว่าอันเนี้ยคือมันเป็นเห็ดมันน่าจะแพง

มันมีช้อนอันนี้
อันนี้ก็มีช้อนแต่มันต่างก็คืออันนี้เป็นน้ำซุป แต่อันนี้คือปรุงรส ใช่

สินค้าจากฟ้าไทยตัวที่แพงที่สุดคือ

แต่มันเจมันไม่น่าจะใช้ส่วนผสมอะไรมาก

ลูกสาวหนูเนี่ยมันมาแดง ใช่ ลูกสาว เหรอ นางมาด้วย
นางนางเป็นแบบไหนอะ

อะแดงบอ กว่าแดงว่าไง

ผงปรุงรสเห็ดหอมเจจากฟ้าไทย

ผงปรุงรสเห็ดหอมเจจากฟ้าไทยที่คุณเลือกราคาอยู่ที่ สิบเก้าบาท
อันนี้เท่าไหร่ อะ อันนี้ก็ต้อง ยี่สิบเท่ากันปะหรือว่าจะแพงกว่า

และ ผงปรุงรสรสหมูจากฟ้าไทยต้องแพงกว่าสิบเก้าบาท

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
แดง แดงช่วยแม่ลูก ยี่สิบเอ็ดบาท

ไปราคา แปดพัน บาท เชิญครับ ข้อ

กับตัวช่วยที่คุณมีหนึ่งตัวช่วยค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ว่างๆเพื่อความคึกคืนของร้านเรา